พระนครศรีอยุธยามีเหตุการณ์ที่มีคนคลั่งยาแล้วจุดไฟเผาบ้านตัวเอง ครับ
ก็ต้องบอกว่าบ้านเนี่ยถูกไฟไหม้วอดไปทั้งหลังนะคะ
แม่เพิ่งกลับมาบ้านมาเจอเนี่ยถึงกับเข่าทรุดทีเดียวค่ะ
คือคุณแม่น่าสงสารมากบ้านอยู่อายุทยามาทำธุระที่กรุงเทพ
ลูกอยู่ที่บ้านเมายาแล้วจุดไฟเผาบ้านตัวเอง
แม่กลับมาเห็นสภาพแบบนี้ค่ะ
น่าเห็นใจมากจริงเพื่อนบ้านเนี่ยต้องคอยกอดต้องคอยปลอบเลยนะคะ
นี่คือบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลบางปะหัน ต้นเพลิงเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวบ้านสวยด้วย
เมื่อกี้นี้ที่เห็นเนี่ยนะคะใต้ถุนสูงถูกไฟคลอกวอดไปทั้งหลังเลยนะคะ
ต้องใช้รถดับเพลิงสามคันควบคุมสถานการณ์ต้องกันเอาไว้

ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะสามารถควบคุมเพลิงได้นะคะ
คนที่วางเพลิงคือนายพรศักดิ์มะลิซ้อนอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นลูกชายเจ้าของบ้านค่ะ นะคะ
ก็ตอนที่ถูกควบคุมตัวเนี่ยคือฤทธิ์ยาจะยังไม่ส่างเลย
ยังถามนักข่าวเลยมาถ่ายอะไรกัน ครับ
น้าสาวบอกว่าเคยพาเขาไปรักษามาแล้วเขาติดยาแต่ยังไม่หายขาด
ช่วงหลังไม่ได้หาหมอขาดยาค่ะ
แล้วก็กลับไปเสพยาบ้าอีกก็เลยเกิดอาการหลอนคุ้มคลั่ง
แล้วก็เผาที่นอนจนมันลุกลามไหม้วอดบ้านไปทั้งหลังแบบนี้ค่ะ